คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้เลยค่ะ
สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะ

ที่ส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่
ถูกต้องถึงแม้ว่าบริเวณพื้นที่ตรงนั้นจะไม่มีการเตือนซึนามิ
แต่แน่นอนเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของอาคารพังถล่มยังเป็นเรื่องอันตรายนะคะ
ตอนนี้รายงานล่าสุดเนี่ยมีรายงานผู้เสียชีวิตมาแล้วถึงเก้าคนด้วยกัน
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเกือบพันคนแล้วค่ะ
หลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงสองครั้งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
ครั้งแรกเนี่ยความรุนแรงขนาด หกจุดสี่ บนเกาะคิวชูทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น
เวลาประมาณสามทุ่มยี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ถ้าเทียบบ้านเราก็คือหนึ่งทุ่มยี่สิบหกนะคะญี่ปุ่นเร็วกว่าเราสองชั่วโมง
ส่วนครั้งที่สองค่ะ หกจุดสี่ เหมือนกันเกิดขึ้นตามมาในช่วงเวลาไม่ถึง สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ซึ่งรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดตอนนี้เนี่ย มีอย่างน้อยเก้าคนแล้ว
แล้วเท่าที่ดูมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะคะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ค่ะ
ในเก้าเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจวายนะคะ
โดยผู้บาดเจ็บเกือบพันคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
บางสื่อก็บอกว่าประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ คน บางสื่อก็บอกว่าพุ่งขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ
อาคารบ้านเรือนพังถล่มลงมาอย่างน้อย สิบเก้า หลังด้วยกัน
ทำให้ประชาชนกว่า สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย คน ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแทนค่ะ
โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงช่วยกันค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารบ้านเรือนหลายหลังที่ทั้งพังถล่มแล้วก็เกิดไฟไหม้
ขณะที่ประชาชนหลายหมื่นคนในเมืองมาชิกิ ใกล้กับเมืองคุมาโมโตะก็ยังคงต้องหลบหนีออกจากอาคารบ้านเรือนไปรวมตัวกันที่หน้าศาลาว่าการของเมืองค่ะ
หลายคนก็เกรงนะคะว่าอาคารหลายหลังอาจจะพังถล่มตามลงมาอีกได้
นี่คือช่วงเวลาที่เกิดแผ่นดินไหว คือสั่นกันแบบนี้เลย ของทุกอย่างเนี่ยร่วงลงมาจากชั้นนะคะ ป้ายก็เขย่าอย่างที่เห็น สำนักงานได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนก็ต้องเข้าไปหลบใต้โต๊ะตามมาตรการในการรักษาเอาตัวรอดของการเกิดแผ่นดินไหวถ้าหากว่าอยู่ในอาคารนะคะ
ส่วนอีกอันนึงค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแผ่นดินไหวระลอกที่สองคุณผู้ชมดู พังกันแบบนี้เลย นะคะนี่ก็เกิดที่คุมามาโตเหมือนกันอาคารเนี่ยทรุดตัวให้เห็นจะๆเลยค่ะก็ตอนแรกทรุดตัวอยู่แล้วพอไหวครั้งที่สองก็พังลงมาเลยนะคะแล้วก็ยังมีภาพความเสียหายหลายๆจุดทั่วเมืองเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยโอ้โฮ ค่ะ บอกแล้วต้องทำงานหนักมาก

ตกรางหนึ่งขบวน เพราะดีนะคะที่ไม่มีรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บ

ไม่มีรายงานกำมันตรังสีรั่วไหลออกจากเตาปฏิกรณ์ทั้งสองเครื่อง
แล้วเครื่องก็ยังคงเปิดการทำงานได้ตามปกติ
ด้านนายโยชิเดะซูกะหัวหน้าโฆษกรัฐบาลออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ไม่มีการประกาศเตือนซึนามิ ไม่มีการประกาศเตือนเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
เพราะว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้รับความเสียหาย
แต่รัฐบาลเองกำลังพยายามประสานติดตามข้อมูลความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของไทยเองก็บอกว่าจากการประสานกับหน่วยงานที่ญี่ปุ่นบนเกาะคิวชู
ยังไม่มีรายงานว่ามีคนไทยบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ
พูดถึงจังหวัดคุมาโมโต้หลายๆคนน่าจะเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้ว
เพราะว่าเขามีคุมะมงเจ้าหมีตัวสีดำ
ที่กวนลักษณะกวนที่บางทีก็จะมีคลิปออกมาตามโลกออนไลน์ที่เป็นคลิปตลก

ซึ่งทางญี่ปุ่นเองก็กำลังที่จะโปรโมทจังหวัดนี้อยู่

เคยมีเจ้าหมีมาออกรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลของเราด้วย

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทีมข่าวต่างประเทศไทยรัฐทีวี
รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะคะ